ที่มีหนุ่มสกลนครคลุ้มคลั่งถือปืน
บุกเข้าไปในโชว์รูมรถยนต์
ในพื้นที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
แล้วก็ไปก่อเหตุคลุ้มคลั่งอยู่ในนั้น

คาดการณ์ว่าที่เขาไปก่อเหตุคลุมคลั่งในโชว์รูมรถ

เหมือนกับผู้ชายคนนี้ถูกเจ้าของโชว์รูมกดดันอย่างหนัก
ไล่ออกจากงานเพราะเขาเคยทำงานที่โชว์รูมที่เขาไปก่อเหตุ
แต่จากการตรวจสอบเบื้องต้นคาดว่าผู้ชายคนนี้ป่วย
มีอาการป่วยทางจิตทางประสาทด้วยนะคะ
จนเขาแจ้งตำรวจตำรวจมาพยายามจะเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้ขึ้นรถ
ขับรถหลบหนีมุ่งหน้าไปจังหวัดอุดรธานี
เจ้าหน้าที่เขาก็วิทยุบอกแล้วก็สกัดจับ
แต่สุดท้ายตำรวจบอกว่าผู้ชายคนนี้คือเขามีปืน

ตำรวจก็เลยต้องยิงกลับไป
กลายเป็นผู้ชายคนนี้ถูกวิสามันเสียชีวิตคารถเลยนะคะ
แต่ว่าญาติของผู้ตายบอกว่า
ตำรวจทำเกินไปหรือเปล่า ถูกต้อง
เพราะว่าดูจากร่องรอยของกระสุนที่ยิงเข้าไปเนี่ย
โอ้โห รถคือพลุนเลยอะค่ะ
คือถ้าจะยิงเพื่อระงับเหตุ
สกัดจับหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

คือยิงยางรถได้ไหมให้รถหยุดแล้วล้อมจับได้ไหม
คือทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาติดใจสงสัย
แต่ในมุมตำรวจบอกว่าโอ้โหก็ตอนที่เขาจอดรถแล้ว
พยายามจะเข้าไปเกลี้ยกล่อมเจรจาให้ลงมาเนี่ย
ยิงใส่เข้ามาเลย ใช่ค่ะทางตำรวจบอกแบบนั้นนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เรามีภาพต้นเรื่องนะก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโชว์รูมรถนะคะ
ก่อนที่จะขับรถหลบหนีแล้วก็ถูกวิสามันจนเสียชีวิตเนี่ยนะ
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
โชว์รูมขายรถยนต์อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครภาพนี้ค่ะ
โมงครึ่งนะคะ นายจเด็ดสมสอง
คนก่อเหตุเนี่ยค่ะขับรถเก๋งเข้ามาในโชว์รูม
เดินลงมาจากรถ นี่นะคะ เดินออกมาแล้ว ครับ
แล้วก็เข้าไปที่จุดบริการลูกค้าสังเกตมือขวาของนายจเด็ดนะคะ
ถือปืนมาด้วย ใช่ ก็เดินแบบค่อยค่อยเดินมานะ
เดินแบบเนี้ยแต่ถือปืนมา ไม่ได้มีท่าทีแบบว่าโอ้โหจะคลุมคลั่ง
แล้วก็เกรี้ยวกราดแล้วเดินเข้ามา นี่ภาพอีกมุมหนึ่งค่ะ
นี่ถือปืนมาเลยอย่างนี้เลย เป็นโซนซ่อมบำรุงค่ะ
เหมือนกับตามหาใครสักคนนะ นี่นะคะ
ช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที
แล้วก็เดี๋ยวจะเห็นว่ามีตำรวจสายตรวจ ครับ

แต่เจ้าหน้าที่คนที่นั่งอยู่เมื่อกี้เนี่ยเขาเห็นแล้วล่ะ

ตำรวจมาก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมนะคะ
แต่นายจเด็ด ก็ขับรถ ออกจากโชว์รูมแล้วก็หลบหนีไปเลย

แต่คุณผู้ชมคะก่อนที่นายจเดชจะมาจะมาที่โชว์รูมแห่งเนี้ย

นายจเดชไปก่อเหตุที่โชว์รูมรถอีกยี่ห้อหนึ่ง

ไปก่อเหตุอีกที่หนึ่งมาก่อน
คือพอนายจเดชขับรถออกไปจากโชว์รูมนะตำรวจก็ไล่ล่านะ
แล้วก็จุดที่มีการยิงต่อสู้กันกับตำรวจนะคะ
จุดแรกคือที่พื้นที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครคือที่บ้านใต้นะคะ
หลังจากนั้นก็ขับหนีต่อไปเป็นสิบกิโล
แล้วก็ไปยิงต่อสู้กันอีกจุดหนึ่งที่บริเวณอบตคอใต้จังหวัดสกลนคร

นี่ค่ะคือหนีไปเรื่อยสู้กับเจ้าหน้าที่แล้วหนีต่อสู้กับเจ้าหน้าที่แล้วหนีต่อเป็นอย่างนี้
นายจเด็ดขับต่อไปอีกสิบกิโลจนตำรวจบอกว่าต้องรีบสกัดจับ ปิดถนนแล้วก็ยิงต่อสู้กันอีกรอบหนึ่งนะคะ
อันนี้เป็นรอบที่สาม จุดก็คือใกล้ๆกับโรงงานน้ำตาลเริ่มอุดมในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีแล้วก็เกิดเหตุวิสามัญที่จุดนี้ค่ะ
นี่นะคะ คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
จุดแรกเนี่ยทีมข่าวของเราไปที่โชว์รูมก่อนค่ะไปสอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะพนักงานในโชว์รูมให้
ข้อมูลว่าช่วงเวลาที่นายจเด็ดเข้าไปอะตัวเขากำลังนั่งอยู่
เขาทำหน้าที่ตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิ

ที่เข้ามาใช้บริการเขาเห็นเลยว่านายจเด็ด
เดินเข้ามาพร้อมกับถือปืนอยู่ในมือขวา
นี่พี่คนนี้ที่นั่งอยู่เห็นไหม ถูกต้องคนนี้

เดินแบบนิ่งแต่ในมือถือปืนมาด้วย
เขาเลยรีบวิ่งออกไปนอกโชว์รูมนะคะคุณพี่คนนี้
เห็นไหมเขาเห็นแล้วเห็นแล้วว่าเฮ้ย มา เขาสังเกต
แล้วก็แจ้งตำรวจตั้งแต่ต้นเลย
ส่วนพนักงานอีกคนค่ะที่อยู่ในโชว์รูมก็บอกว่า
คือตอนนั้นนายจเด็ดเข้ามาเหมือนจะตามหาใครสักคน
ซึ่งนายจเดชก็เคยมาสองสามครั้งแล้วนะคะ
แต่ครั้งนี้คือเอาปืนมาด้วยและขึ้นลำกล้องไว้แล้วด้วยค่ะ
พนักงานคนนี้บอกเห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบบอกพนักงานคนอื่นให้หลบ
แต่ก็พยายามจะพูดกับนายจเด็ดว่าใจเย็นมีอะไรค่อยคุยกันนะ
แล้วก็ปิดประตูไม่ให้นายจเด็ดเข้าไปด้านใน
คู่กรณีเขาไม่เจอเนาะ เขาก็เลยเดินย้อนกลับมาทางเดิม
รถจอดแล้วก็เดินกลับเหมือนเดิมก็ถือปืนมาด้วย
ไม่ยิงสู้อะไรทั้งสิ้นก็ถอยรถธรรมดาเลย

ใช่ไม่รู้แล้วเพราะหลุดนี้ทุกคนปลอดภัยก็โอเคแล้ว
จากนั้นก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่แล้วเราไม่รู้แล้ว
เพราะว่าเราจะเห็นปืนก่อนเลย
แล้วก็เดินมาแบบ ค่อนข้างใจเย็นพอสมควรครับ
ทีนี้ตามมูลเหตุที่มีรายงานข่าวออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
บอกว่านายจเดชเนี่ยที่เข้ามาที่โชว์รูมรถแห่งนี้เนี่ย

เพื่อมาตามง้ออดีตแฟนสาว

ก็เลยก่อเหตุคลุมคลั่งอะไรเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ
สื่อก็บอกว่าเป็นเพราะว่าถูกเจ้าของโชว์รูมรถแห่งนี้
กดดันอย่างหนักแล้วก็ไล่ออกจากงาน
ก็เลยเกิดความเครียด แล้วก็เนี่ยจะมาเอาลงเอาเรื่องอะไรแบบนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับเจ้าของโชว์รูมรถแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เขายืนยันว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ความจริงเลยนะฮะ
ที่บอกกับคุณภูริพัฒนบุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเจ้าของโชว์รูมรถยนต์บอกว่า
นายจเดชเคยเป็นพนักงานโชว์รูมรถที่นี่แล้วก็ลาออกไปเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะ
ไม่ได้ถูกไล่ออกเขาลาออกไปเมื่อปีห้าเก้า
ตอนที่ยังทำงานอยู่ที่นี่เจ้าของโชว์รูมรถนี่แหละเป็นคนส่งเสียถึงขั้น
ให้ทุนเรียนหนังสือที่วิทยาลัยเทคโนโลยียานยนต์โตโยต้าด้วยนะ
คือนายจเดชนะฮะที่เข้ามาก่อเหตุแล้วก็ขับรถออกไปก่อนจะถูกวิสามันเนี่ย
อายุเพิ่งยี่สิบเจ็ดนี่นะฮะเจ้าของโชว์รูมรถเคยส่งเสียให้ทุนเรียนหนังสือที่วิทยาลัยเทคโนโลยียานยนต์โตโยต้า
พอเรียนจบเขาก็กลับมาทำงานใช้ทุนที่โชว์รูมนะก็ใช้ทุนจนหมด แล้วถึงขอลาออกไปบอกว่าต้องการออกไปหาประสบการณ์
ก็ลาออกไปเมื่อปีห้าเก้าหลังจากนั้นก็ไปสมัครงานโชว์รูมรถยี่ห้ออื่นนะฮะ ระหว่างที่อยู่ที่โชว์รูมรถแห่งนี้เจ้าของโชว์รูมยืนยันว่านายจเด็ดเป็นคนดีมาก
ตั้งใจทำงานอย่างดีไม่ได้ถูกไล่ออกนะแต่ระยะหลังเนี่ยพอเขาลาออกไปแล้วนะ ค่ะ นายจเด็ดเนี่ยถึงเพิ่งมาเริ่มมีท่าทีเปลี่ยนไปเพราะพอลาออกไปแล้วเนี่ย
นายจเด็ดมักจะคิดว่าคนในที่ทำงานเก่าอะชอบนินทาเขา ซึ่งไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะฮะ คือออกไปแล้วถึงแบบ หาว่าคนที่ทำงานเก่าเนี่ยชอบนินทาเขาแม้จะออกไปแล้วก็ยังนินทาเขาอยู่
ก่อนหน้านี้นายจเด็ดเคยมาก่อเหตุลักษณะแบบนี้ที่โชว์รูมสองครั้งแต่ครั้งแรกมาโวยวายไม่มีอาวุธ ครั้งที่สองปลายปีที่แล้ว มาแต่ว่ามีอาวุธมาแต่เป็นประแจ ไม่ใช่ปืนเป็นประแจแล้วก็ไม่ได้ทำร้ายใคร ทางโชว์รูมเขาก็ไม่เอาเรื่อง เพราะรู้ว่านายเจเด็ดเองก็มีอาการทางจิตประสาทอยู่ ส่วนครั้งเนี้ยตามภาพในกล้องวงจรปิดที่เกิดเหตุการณ์เมื่อวานเนี้ย
เป็นครั้งที่สาม และครั้งนี้นายจเด็ดเอาปืนมาด้วย แล้วก็ขึ้นลำด้วยนะฮะขึ้นลำพร้อมยิงด้วยเตรียมจะก่อเหตุด้วย ทางโชว์รูมก็เลยต้องแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ
ก็ล่าสุดก็คือเมื่อวานนี้หนักหน่อยก็คือถืออาวุธปืนมาเลยนะครับเราไม่รู้นะเจตนาคืออะไรแต่ว่า
จากที่เราดูเลยเนี่ยหนึ่งปืนพร้อมขึ้นลำนกนะครับไว้พร้อมแล้วก็เดินไปหา
เมื่อวานถือว่าหนักสุดไหม หนักสุดหนักสุดครับขาดการติดต่อจากพวกเราตั้งแต่ปีห้าเก้าไป คือแทบไม่ได้เข้ามา
ครั้งที่ว่านี่คือมาลักษณะมาข่มขู่แล้ว
แล้วพวกเราเองก็พวกเราเองก็แอบเป็นห่วงอยู่
เพราะจริงเด็กคนนี้ตอนสมัยที่อยู่กับเราเนี่ย

เป็นเด็กดีอยู่นะครับมีความมุ่งมั่น
นั่นแหละก็เลยก็เลยเข้าใจว่าน้องเนี่ย
น่าจะมีอาการทางประสาทจากการกดดัน
ช่วงระหว่างที่อยู่กับเราใช้ทุนจนหมดปั๊บเนี่ย
ก็เป็นเป็นพนักงานที่เป็นคล้ายๆผม

เป็นรุ่นรุ่นเด็กรุ่นใหม่เป็นครูฝึกนะครับ
แต่ว่าน้องใช้ทุนเสร็จแล้วเนี่ยก็ออกก่อนมาข่มขู่ นะครับ
เข้ามาหาเพื่อนพนักงานแค่บางคนแค่นั้นเอง
แล้วก็มาด้วยอาการคล้ายว่าเหมือนกับมีคนไปให้ร้ายเขา

ก็รู้ว่าน้องเนี่ยต้องต้องรักษาต้องใช้ยา
คือน่าจะมีอาการทางทางประสาทแล้วล่ะ
จากโชว์รูมที่เกิดเหตุนะคะ
คุณภูริพัฒน์กับทีมข่าวของเราเนี่ย
ก็ไปที่บ้านพักของนายจเดช
วันนี้ญาติเตรียมนำศพมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านพัก
อยู่หลังโรงเรียนสว่างแดนดินค่ะ
ทางพี่สาวของนายจเด็ด
บอกว่าน้องชายเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทจริงนะคะ
และที่จังหวัดขอนแก่นด้วยยอมรับว่าก่อนหน้านี้
น้องชายเคยทำงานที่โชว์รูมรถโตโยต้า แล้วก็ลาออกไปทำงานที่โชว์รูมรถนิสสัน
ก็มีปัญหาเรื่องงานบ้างทำให้เกิดความเครียด
น้องชายเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดค่อยจากับใคร
ก็เลยไม่รู้เรื่องส่วนตัวมากนักแต่พอมาเกิดเหตุแบบนี้
คนที่เสียใจที่สุดและรับไม่ได้ที่สุดก็คือคุณแม่ค่ะ
แม่นี่ยังรับไม่ได้เลยเพราะว่านายจเด็ด
เป็นน้องชายเป็นลูกชายคนเดียวในครอบครัวที่แม่ตั้งความหวังเอาไว้สูงมาก
พี่สาวก็เลยบอกว่าอยากให้น้องหลับให้สบายเดี๋ยวจะดูแลแม่ให้เองค่ะ
ให้น้องหลับให้สบายเดี๋ยว พี่ จะดูแลแม่ต่อจากน้องเอง

ก็ไม่เคยคิดว่าน้องจะโดนแบบนี้แต่ก็คิดอยู่ว่าน้องน่ะอาจจะคิดสั้น
แต่ไม่เคยคิดว่าน้องจะโดนยิงถึงขนาดนี้
แล้วก็ไม่คิดว่าน้องจะไปมีเรื่องกับใคร
เพราะว่าแกไม่เคยไปมีเรื่องกับใครอะ
แต่ก่อนแกจะไม่เป็นคนโวยวายใช่ไหม
แล้วก็จะไม่พูดจะนั่งเงียบนิ่งของแกอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้แกเริ่มจะมีอาการโวยวายมีเริ่มพูดคนเดียวมีเริ่มโวยวายขึ้นมาอะไรฟัง

แต่ว่าเหตุการณ์นี้นะคะแม่ของนายจเดชและญาติคนอื่นเขาติดใจ
ติดใจในสาเหตุการตายแล้วก็ไปขอดูสภาพรถที่สถานีตำรวจ
อยากจะเห็นว่าโอ้โหมันรุนแรงขนาดไหน

ก็ยอมรับว่านายจเดชมีอาการป่วยทางจิตทางประสาท
แต่ก็ไม่ใช่เป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงหรือว่าใจร้อนอะไรนะคะ
โดยเฉพาะปืนค่ะไม่มีใครรู้เลยนะ
คนในครอบครัวบอกว่าไม่มีใครรู้ว่านายจเด็ดมีปืน
ไม่รู้ว่าไปหาปืนมาจากไหน
สิ่งที่ครอบครัวของนายจเด็ดติดใจก็คือ
เจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ทำไมไม่ยิงยางรถยนต์ทำไมไม่สกัดด้วยวิธีอื่น
แล้วสิ่งที่นายจเด็ดทำมันก็ไม่ใช่เป็นเหตุการณ์อะไรที่ร้ายแรง
แต่ทำไมต้องถูกวิสามันจนเสียชีวิตแบบนี้
อยากให้ตำรวจชี้แจงหน่อยค่ะ
ตั้งใจที่ฆ่าให้ตายเลยล่ะไป
ตั้งใจให้ฆ่าตายเลยค่ะตามตามยายเห็นเนี่ย
เรื่องมันบ่พอสิได้ฆ่าตายฆ่านี่
ถ้าอยู่ในใจแม่นี่บ่ จั่งใดเขาก็จ้างฆ่าวะ

มันไม่น่าถึงขั้นต้องตายอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
แต่ทางตำรวจเองเขาก็ยืนยันว่าเขาก็ทำไปตามขั้นตอน
คือลักษณะของการวิสามันฆาตกรรม

ยังไงตำรวจชุดวิสามันก็ต้องถูกแจ้งข้อหา
แล้วก็ต้องไปแก้ข้อกล่าวหา
ในหลักเชิงของการวิสามันว่า
เหตุผลแห่งความจำเป็นลำดับเหตุการณ์มันเป็นยังไง

ญาติของผู้ตายเขาตั้งคำถามตั้งข้อสงสัยขึ้นมาเนี่ย
ทางคดีเนี่ยนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
ซึ่งลงมาดูแลคดีด้วยนะครับ
วันนี้มาที่สถานีตำรวจภูทรน้องหาน
ได้ไปตรวจสอบสภาพรถของนายจเดช
ที่ตอนนี้นำมาจอดไว้ด้านหน้าสถานีตำรวจนะครับ
พบว่ามีรอยกระสุนปืนทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้าง

รถจอดคู่กับรถยนต์ของชุดวิสามัน
ซึ่งก็ถูกนายจเดชยิงเข้าใส่เหมือนกัน
โดยมีรอยกระสุนอยู่ที่ฝากระโปรงหน้ารถ

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ได้เรียกชุดวิสามันมาสอบถามข้อเท็จจริงนะครับ
ว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างมีการยิงต่อสู้ในรูปแบบไหน
ต้องยิงตอบโต้ไปแบบไหน
จากการสอบปากคำพนักงานทั้งสองโชว์รูม
เบื้องต้นพบว่าผู้ตายถือปืนเข้าไปข่มขู่
มีพยานบุคคลกับกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐานชัดเจน
จากนั้นได้ขับรถหลบหนี
แล้วมีการยิงต่อสู้กับตำรวจตลอดเส้นทาง
ไปจอดรถแล้วก็ยิงต่อสู้อีก
แล้วก็เกิดการยิงตอบโต้เป็นการวิสามันเกิดขึ้น
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับ
ญาติของผู้เสียชีวิตนะฮะแล้วก็ฝั่งของตำรวจที่ทำหน้าที่
ที่วิสามันเขาด้วยตอนนี้จะทำสำนวนขึ้นมาสามสำนวนคดีด้วยกัน
หนึ่งก็คือสำนวนเรื่องการตรวจพิสูจน์รถของกลาง

สองคือสำนวนการแจ้งข้อหากับผู้ตายเรื่องพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
แต่ว่าสำนวนนี้ก็แน่นอนแล้วว่าคนที่ถูกแจ้งข้อหาเขาตายแล้ว อ่า ค่ะ
บุกลุกโชว์รูมอะไรพวกนี้เขาก็เสียชีวิตแล้วคนนี้
แล้วก็เรื่องพกพาอาวุธปืนอะไรเขาก็เสียชีวิตไปแล้วคนนี้
อีกหนึ่งสำนวนคือแจ้งข้อหากับตำรวจชุดวิสามันซึ่งมีอยู่ห้านาย
ชุดเข้าไประงับเหตุแล้วก็จับกลุ่มเนี่ยตรงเนี้ย ก็ต้องไปแก้ข้อกล่าวหาในเชิงของการวิสามัญคนร้าย
ซึ่งจะต้องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนหรือไม่นะครับ
เรื่องนี้ตำรวจเขาจะไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
คนตายเนี่ยก็ได้ยิงใส่รถของตำรวจตลอดนะครับเพื่อที่จะเปิดทางหลบหนี